กวนกีฬา
กลับมาเบรกที่สาม เบรกที่
สามนี้นะครับคุณผู้ชมยังน่ารักเหมือนเคยนะครับ
ส่งคำถามเข้ามาใน Facebook นะฮะ

นักฟุตบอลคนไหน

สี่
เลียโนเมสซี่

พี่หอยสูงกว่าเขาอีกนะเมตร เมตรผมเมตร โอ้โห เมตรหกสิบ เมตรเท่าไหร่ เออเห็นไหมคำถามต่อไปพี่เดียว ต่อไป

ไม่ใช่ ไม่ไม่รู้ ไม่มีที่มา ปีเตอร์เช็ค เช็คไม่ได้ คำตอบคือ นักฟุตบอลที่ชื่อว่า บาการีทางยา ไม่ได้สิ คือ
อ้ายบากาลีซานย่า

และนี่ก็คือความสนุกที่พวกเราตั้งใจมอบให้
โหกำลังสนุกสนานเพลิดเพลินเลยอะ
เออผมบอกทางไทยรัฐช่อง สามสิบสอง ด้วยนะครับว่าเพิ่มเวลาเถอะครับ ครับผม
จาก รายการเราใช่ไหม อ่า

ผมนะครับ นะครับผมลาแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วครับค่ะ
เจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าแปดโมงครึ่งตามเวลา
แปดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง
ตามเวลาของสหรัฐอาหรับ

แต่วันนี้มีคำคมมาบอกก็คือว่า

ผมสวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาธรรมจังมัน แต่นี่คุณสุริยนต์

คืออย่าไปสนใจผนึกกำลังต่อสู้ต่อเล่นต่อไป